ปลายปีที่แล้วต้องบอกว่าราคาของข้าวหอมมะลินั้น
ราคานั้นตกต่ำที่สุดในรอบสิบปี
แต่ว่าปัจจุบันนั้นราคาก็เริ่มขยับขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ
ซึ่งก็ไปห่างกับราคาเรื่องของการจำนำยุ้งฉางเพียงเล็กน้อยนะครับ
ทำให้ชาวนาทำให้เกษตรกรนั้นก็มองว่า
ควรจะหาช่องทางอื่นในการแก้ปัญหาเรื่องของราคาข้าวตกต่ำให้มีความยั่งยืนมากกว่านี้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ
แต่เมื่อครบกำหนดถ่ายถอนชุมชนแห่งนี้ อาจจะไม่ไปถ่ายถอนข้าวคืนจากธกสค่ะ
เพราะคาดว่าข้าวนาปรังที่กำลังจะออกมาในเดือนมีนาคมนี้
ของเกษตรกรทั่วประเทศ จะมาเติมเต็มผลผลิตในตลาดให้สูงขึ้นอีก
คือต้องสิ้นสุดการไถ่ถอนภายใน สามสิบ พฤษภาคม หกสิบ นี้ก็คือ หก เดือน
แล้วหกเดือนนี้ถามว่าทุกวันนี้นะครับข้าวที่จำนำและก็ธกสหรือชะลอกันไว้ยังไม่ได้มีการปล่อยออกเลยนะครับ
แล้วอีกประมาณสักสองเดือนข้าวที่กำลังจะเริ่มออกมาสู่ท้องตลาดอีกเช่นเดียวกัน
พอส่งตลาดปุ๊บมันก็จะไปตรงกับข้าวที่อยู่ในช่วงของโครงการชะลอการข้าวก็ต้องกำหนดใกล้ๆจะปล่อยพอดีเลย
มันก็ทำให้ราคายังทรงๆทรุดๆอยู่เหมือนเดิม
ย้อนหลังไปช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงสีที่กาญจนบุรี รับซื้อข้าวเปลือกราคาตกต่ำที่สุดในรอบ สิบ ปี
อย่างข้าวเปลือกหอมมะลิ ช่วงที่รับซื้อต่ำสุดอยู่ที่ แปดพัน บาทต่อตัน ปัจจุบันราคาข้าวหอมมะลิรับซื้อขึ้นมาอยู่ที่ตันละ เก้าพันแปดร้อย บาท
ขณะที่ราคาที่ธกสรับจำนำอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน
ผลิตข้าวสารบรรจุถุงนำไปขายในพื้นที่ต่างๆ ที่รัฐและเอกชนเปิดพื้นที่ให้จำหน่าย
ค่ะคุณผู้ชมทำให้ทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนเองค่ะ
ได้ช่วยกันนะคะหาพื้นที่ให้เกษตรกรได้นำข้าวมาขายตรงสู่ผู้บริโภค

แต่ว่าผ่านเวลามาประมาณ สาม เดือนนะคะ หลายกระแสก็ได้ซาลงไปค่ะ
แต่ในส่วนของพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้
ยังคงเปิดพื้นที่นะคะให้กลุ่มเกษตรกรผู้ทำนาบ้านหนองสาหร่าย
ได้นำสินค้ามาวางบนเชลฟ์แห่งนี้นะคะ
ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มถึงเดือนละ สี่หมื่น บาทเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวหนูช่วยยกค่ะพี่ โอเค นี่นะ

เกษตรกรมองว่าการผลิตข้าวสารบรรจุถุงเพื่อขายตรงสู่ผู้บริโภค
หากดำเนินการต่อเนื่องและมีการวางแผนการตลาดที่ดี
จะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น
และหมดปัญหาเรื่องของข้าวราคาตกต่ำ
ขณะเดียวกันโมเดลความสำเร็จของเกษตรกรชุมชนหนองสาหร่าย
คือการรวมกลุ่ม เพราะจะสามารถสร้างอำนาจต่อรองกับตลาดได้อย่างแท้จริงค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน